ความสุขต่อไปที่อยากจะมอบให้วันนี้ก็คือการพาไปกินอะไรอร่อย
โดยเฉพาะเมนูก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมนูที่หลายคนชื่นชอบมาก

คุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเวลาไปทานเนี่ยต้องทานกันเยอะ
แล้วยิ่งก๋วยเตี๋ยวเรือราคาชามละสิบบาทแล้วอร่อย
ขายมานานแล้วคนแน่นเขาบอกว่ารอสามสิบนาทีก็จะรอ
เพราะว่ามันอร่อยจริงตามไปกินกันเลย
พาไปซูดเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ซดน้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนนะจ๊ะ
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสวรีประจวบ
ฟังใหม่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสวรีประจวบ
ประจวบนะคะไม่ใช่กรุงเทพนะคะ
ใช่ค่ะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ประจวบ

จุดเด่นของร้านก็อยู่ที่น้ำซุปค่ะคุณ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปแบบต้มยำนะน้ำข้นน้ำใสอะไร
แบบนี้คือเขาแบบเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยหอมกลิ่นเครื่องเทศสมุนไพร
ได้ทานเข้าไปนะเขาบอกว่าโอ้โห ฟินต้องกลับมาทานอีกอะ
และที่สำคัญนะราคาชามละสิบบาทเท่านั้น

ถูกใจเนี่ยคุณดูซิคนนึงเนี่ยตั้งเป็นสองแถวสามแถวเนี่ย

นายวิสุวัฒน์ทองรอดเจ้าของร้านนะคะเล่าให้ฟังบอกว่า

ก็เลยตระเวนชิมก๋วยเตี๋ยวร้านดังในหลายที่

หลังจากนั้นก็นำมาปรับปรุงเป็นสูตรของตัวเอง
แล้วก็เปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเองซะเลยแบบนี้
โดยน้ำซุปของทางร้านเขาจะมีความพิเศษมากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
น้ำซุปเขาเนี่ยจะใส่รากขึ้นช่าย ข่าแก่ ใบเตยเครื่องเทศลูกกระวาน รากขึ้นช่าย
และก็ใบกระวานใส่เพื่อให้มันมีกลิ่นหอม
แล้วใส่อะไรอีกรู้ไหมอะไรฮะสับปะรดสุก
คือเพิ่มรสชาติเพิ่มความหวานให้กับน้ำซุป
หวานกลมกล่อมอร่อยเข้มข้นไม่เหมือนใคร

นอกจากนั้นนะคะที่เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างของทางร้าน

ทางร้านเขาจะเจียวใหม่สดวันต่อวันเลยนะ
เขาจะเจียวเอาน้ำมันออกให้แห้งเลย
แล้วก็จะเหลือแต่ความกรุบกรอบแบบนี้ของแบบ
ไขมันมันนิดนึงอะนะ
คือก๋วยเตี๋ยวต้องทานคู่กับกากหมูเจียว
ที่มันสดใหม่แล้วก็หอมไม่ทำค้างคืนด้วย

เวลาใครมาก็ต้องสั่งนะคะกากหมูเจียวนะจ๊ะ ใช่จ้ะ
ร้านนี้เขาการันตีความอร่อยจากลูกค้าที่มารอคิวกันแน่นร้าน
เลยแล้วก็ปริมาณชามที่ตั้งอยู่บนโต๊ะของทุกโต๊ะแบบนี้
บางคนเนี่ยเขาบอกว่าอร่อยเด็ดจนได้ฉายาว่ารอสามสิบนาทีก็ยอม
รอนานก็รอได้นะ ดูน้องคนนี้ทานสิ
โอ้สามสี่ชาม คนนี้นี่โอ้โหตั้งเป็นคอนโดเลยนะครับ
คุณพี่คะทานขนาดนี้เซ้งต่อร้านเข้าไปเลย

คุณดู ทานกันคนเหนือเยอะมากเลยเห็นแบบนี้ไม่อยากให้พลาดเลย
อยากจะแนะนำอยากจะให้ไปลองทานกันดูนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสวรีประจวบนะคะ
ตั้งอยู่ที่ถนนมหาราชเขตเทศบาลเมืองจังหวัดประจบคิริขัน
ร้านเขาเปิดทุกวันเก้าโมงเช้าไปจนถึงสี่โมงเย็น
หยุดเฉพาะวันพฤหัสเท่านั้นนะจ๊ะ
หยุดสักวันหนึ่งนะ ประจวบจ้า ประจวบ
ไป ก๋วยเตี๋ยวสิบบาทราคาก็ดีถูกใจนะรสชาติก็น่าอร่อย